รับปีหนูทอง มาฝึกสมาธิ
รับอรุณกันนะคะ

รู้ก่อนร้อนหนาวรายงานตัวแล้วนะคะ
วันนี้วันพฤหัสบดีแรกของหลายคนที่จะเริ่มต้นทำงานกันนะคะ
เพราะฉะนั้นก่อนที่จะต้องไปทำงานต้องตรวจสอบสภาพอากาศ
แล้วก็ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสสงบ
จะได้มีสติมีสมาธิในการทำงานกันนะคะ
คุณผู้ชมมาดูกันหน่อยดีกว่าเรื่องของสภาพอากาศช่วงนี้
ถือว่าอากาศดีนะคะ
โดยเฉพาะภาคเหนือรวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ตอนบนอากาศจะเย็นสบาย
แต่ว่าพ่อแม่พี่น้องภาคใต้โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่าง
ต้องระวังเรื่องของฝนด้วยนะคะ

เราจะเห็นเลยนะคะว่ากระแสลมที่มาทางตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ
ก็คือบริเวณทางอ่าวไทยเนี่ยจะมีคลื่นลมพัดมาแรงมากนะคะ
ก็จะทำให้ภาคใต้ในระยะนี้มีฝนตกมากหน่อย
เดียวกันค่ะจะมีลมฝ่ายตะวันตกนะคะ
ที่พัดพาดผ่านตอนบนของประเทศคือภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีทั้งฝนฟ้าขนองบ้างบางพื้นที่
แล้วก็มีลมแรงด้วยส่วนตอนเช้าก็มีหมอกลงจัดนะคะ
แต่ว่าพื้นที่ที่จะต้องให้ความสนใจมากหน่อยคือภาคใต้
โดยเฉพาะฝั่งฝั่งอ่าวไทยนะคะที่จะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนอง
แต่ว่าไม่มากนักค่ะประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่
แถบจังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
ชาวเรือตอนนี้นะคะทางกรมอุตุนิยมวิทยาแนะนำว่า
ควรที่จะงดเดินเรือในระยะนี้ไปจนถึงวันที่สี่มกราคมค่ะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือว่าฝั่งอันดามันนั้นนะคะ
คลื่นสูงไม่มากนักประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
แต่ว่ามีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้ร้อยละสิบของพื้นที่
แถบจังหวัดระนองพังงาแล้วก็ภูเก็ตค่ะ
ส่วนพื้นที่ตอนกลางของประเทศนะคะ
อากาศจะค่อนข้างร้อนในช่วงกลางวัน
ยังไงก็แล้วแต่ค่ะเฝ้าระวังเรื่องของฝุ่นละอองด้วย
แล้วก็แดดที่มาในช่วงของหน้าหนาว
มันก็จะเป็นแดดที่อากาศแห้งส่งผลกระทบเรื่องของผิวด้วย
จะทำให้ผิวแห้งเกิดการระคายเคืองผิวแตกด้วย

แล้วก็กลับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันได้ใหม่
เป็นประจำแบบนี้ในรู้ก่อนร้อนหนาวนะคะ